คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของสังคม

กรณีที่น้องผู้หญิงอายุสิบห้าปีที่โคราช
ถูกล่อลวงให้ไปทำกระทงลักษณะการ์ตูนที่มีลิขสิทธิ์
แล้วหลังจากนั้นน้องก็ถูกไปเรียกค่าปรับนะคะ
เป็นเงินห้าพันบาทที่โรงพัก
ล่าสุดจากเดิมที่น้องตกเป็นผู้ต้องหา
ตอนนี้น้องกลายเป็นผู้เสียหายนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะน้องเองแล้วก็อีกหลายคนผู้เสียหายอีกหลายคน
ที่ตกเป็นเหยื่อของผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่านายประจักษ์
ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์บริษัทลิขสิทธิ์เนี่ย
วันนี้เหยื่อเดินทางไปที่สพเมืองนครราชศรีมานะคะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับตัวแทนบริษัทลิขสิทธิ์
ฐานกันโชคทรัพย์หนึ่งละสองกักขังหน่วงเหนียวนะคะ
ข้อหานี้แหละวันนี้ที่เหยื่อรวมตัวกันไปแจ้งความ
คือการแจ้งความครั้งนี้มีกลุ่มสหวิชาชีพ
แล้วก็สภาธนายความสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
แล้วก็ยุติธรรมจังหวัดให้คำแนะนำกับกลุ่มผู้เสียหายด้วย
นายพรเทพเจริญพงศ์อนันต์ประธานสภาทนายความจังหวัดนครราชสีมา
ก็ให้ข้อมูลที่สนใจบอกว่าจากข้อมูลที่บริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์
ก็คือบริษัทที่เขาถือลิขสิทธิ์เนี่ยนะเมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมคะ
ออกหนังสือชี้แจงแล้วว่าไม่เคยมอบอำนาจให้ใครมาดำเนินการจับลิขสิทธิ์การ์ตูน
ดังนั้นเพราะฉะนั้นแล้วคนที่อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ์
ถือว่าเป็นผู้แอบอ้างใช้หนังสือมอบอำนาจปลอม
เพราะต้นสังกัดบอกไม่ได้ใช้ให้ใครไม่ได้มอบอำนาจ
เพราะฉะนั้นเอกสารที่เอามาให้ตำรวจดำเนินคดีกับน้องเนี่ยนะคะ
ก็เป็นการปลอมแปลงเอกสารถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จ
เป็นการข่มขู่เด็กให้ยินยอมจ่ายเงินค่าปรับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลิดรอนสิทธิในสภาพของเด็ก
ดังนั้นทั้งหมด ทนายความบอกว่าเข้าข่ายกันโชคทรัพย์อย่างชัดเจน
อกจากนี้อีกหนึ่งประเด็นก็คืออีกหนึ่งข้อหาก็คือกักขังหน่วงเหนียวใช่ไหมคะ
กักขังหน่วงเหนียวเนี่ยอ้าวเป็นความผิดที่เกิดจากกรณีไหนล่ะ
สภาธนายความโดยคุณพรเทพบอกว่า กรณีที่ตัวแทนลิขสิทธิ์อ้าง
แล้วก็มีการคุมตัวเด็กมาที่โรงพักโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่แหละค่ะ
ลักษณะคือเป็นการกักขังหน่วงเหนียว วันนี้อีกหนึ่งคนนะคะ ค่ะ
คนที่อ้างว่าเป็นตัวแทนบริษัทลิขสิทธิ์เนี่ยคือนายประจักษ์โพธิผลเนี่ย
วันนี้ก็มีการมาโชว์หลักฐานด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยได้รับมอบอำนาจจริง
ใช่ค่ะเป็นการนำหนังสือมอบอำนาจจากบริษัทเวอริเช็คจำกัดนะคะ
เอามาชี้แจงกับสื่อมวลชนเขายืนยันว่าบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่ได้รับมอบอำนาจจากเจ้าของลิขสิทธิ
เจ้าของลิขสิทธิ์อยู่ไหนอยู่ที่ญี่ปุ่น บอกว่าให้มากวดขันและก็ปราบปรามการละเมิดลิขสิทธิ์ในประเทศไทย
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นกับน้องอายุ สิบห้า ปีที่ทำกระทงเป็นหน้าการ์ตูนต่างๆก่อนที่จะเข้าจับกลุ่ม
พบว่ามีการลงรูปตัวอย่างสินค้าที่มีการทำเป็นหน้าตัวการ์ตูน
ซึ่งบริษัทเขาถือลิขสิทธิ์อยู่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์จริง

ก่อนที่จะเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
ก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจท้องที่ให้เข้าจับกลุ่มเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ
แต่สุดท้ายมาพบว่าเป็นเด็ก
ผู้ปกครองก็ขอเจรจากลายเกลี่ยก็เลยยอมถอนแจ้งความ
โดยให้ค่าเสียหายไป ห้าพัน บาท
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนให้สั่งทำหรือว่าเป็นคนไปล่อซื้อ

ไม่รู้จักกับพนักงานสอบสวนที่เป็นประเด็นอยู่อย่างแน่นอน
นอกจากนี้ยอมรับว่าการเข้าจับกลุ่มแต่ละครั้งนะคะ
จะได้รางวัลนำจับแต่ว่าไม่เปิดเผยรายละเอียดว่าได้อะไรยังไงกี่บาทเนี่ยนะคะ
พร้อมต่อสู้คดีที่คู่กรณีแจ้งความกลับ
เขาบอกว่าเขาก็มีหลักฐานเหมือนกันฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เขาเป็นบริษัทที่มีดูลายเส้นการจัดจำหน่าย

ฝ่ายปราบปรามคือบริษัทบริเซกที่ดูแลเรื่องการปราบปรามละเมิดลิขสิทธิ์ของทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
เป็นบริษัทรับตรงจากต่างประเทศ

แล้วก็ไปอยู่ฝ่ายปราบปรามละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของทางบริษัท
คุณผู้ชมค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นร้อนถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ท่านบอกว่าคือการที่เจ้าหน้าที่จะไปตรวจจับสินค้าลิขสิทธิ์เนี่ย
ต้องดูด้วยนะว่าล่อซื้อกับล่อจับ ทั้งสองอย่างเนี่ยมันต่างกันนะคะ
ล่อซื้อเนี่ย เป็นการล่อเพื่อหาหลักฐานต่างให้มากขึ้น
คือมันมีการกระทำผิดอยู่แล้วแล้วไปหาหลักฐานต่างให้มากขึ้น
เหมือนล่อซื้อยาบ้าคุณคนขายมันก็ขายอยู่แล้วถูกไหม
ทีนี้ก็ให้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ก็เลยไปล่อซื้อว่าคุณค้าจริงคุณค้าจริงนะคะ
ทีนี้ส่วนเรื่องของการล่อจับเนี่ยล่อจับล่อเพื่อให้คนกระทำความผิด
อันนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่เห็นด้วย
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำความผิดอยู่แล้วเนี่ยอย่างน้องคนนี้
เขาทำกระทงลายดอกไม้เขาไม่ได้ทำความผิด

บังคับให้เขาผิดโดยการไปบอกว่าให้ทำตุ๊กตุ๋นตุ๊กตา
การ์ตูนที่มีลิขสิทธิ์แล้วไปตลบหลังเขา
อันนี้เป็นการล่อจับนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะ
คือตอนนี้ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่า
ลักษณะการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นการกันโชคทรัพย์
เพราะหลายเรื่องอาจจะเกิดขึ้นจากการรู้เท่าไม่ถึงการ
ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องสื่อสารให้ดี
เพราะการจับกลุ่มในลักษณะดังกล่าวก็มีมากขึ้นเรื่อย
ขอเตือนประชาชนบอกว่าถ้าได้รับผลกระทบ
ก็สามารถร้องเรียนมาได้นะคะ ค่ะ